ร้องได้ให้ล้าน

หากมีเวลามาเยี่ยมมานาบ้างนะพี่นะ
อย่ามัวเป็นเออแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
เพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท
คุณหน่อยร้อง
ได้ครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะพี่หน่อยทำได้ด้วยตัวเองค่ะ

พูดเล่น เอาเถอะเอาที่มีความสุข

รับไปเลยนะครับ

ชื่นใจจ้ะ
ใจไหมคะพี่หน่อยชื่นใจจ้ะชื่นใจเนอะ

ไม่ต้องแข็งแรงก็ได้เอาบ้านให้มันแข็งแรงก่อน
พี่หน่อยเอาจริงถ้าทำงานโดยชีวิตปกติเลยเนี่ย
ที่แล้วก็ได้หมื่นกว่าบาทหักนู่นหักนี่เหลือสามร้อยเออทำไมคนชาวนาถึงเป็นหนี้

หน้าหวาน มาถึงเพลงนี้จนได้

จริงแล้วอยากฟังแล้วยัง
เพลงที่หนึ่งแสนบาทเนี่ย

เอาละครับมาถึงเพลงที่หก

เรามาฟังอินโทรไปพร้อมกันเลยนะครับ

เพลงที่๖
ฟังอินโทรไปแล้วเป็นยังไงคะพี่หน่อย ยากเนอะ ยากจัง ยากคือรู้จักไหมล่ะ ไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักเลย อย่าว่าแต่พี่หน่อย

เอาล่ะสิ ก็ต้องตัดสินใจ
ให้ดีแล้วเพราะตอนนี้ตัวช่วย ของคุณหน่อยเหลืออยู่ที่ใช้ได้คือสองตัวใช้ไปแล้วหนึ่งนะ ก็คือเพลงเก่งของตัวเอง

มูลค่าหนึ่งแสนบาท
ถ้าหยุดรับแปดหมื่นบาทถ้าสู้ถ้าเกิดร้องผิดแปดหมื่นที่มีอยู่เหลือสี่หมื่นบาท
แต่ถ้าร้องได้รับหนึ่งแสนบาท คุณหน่อยครับ จะสู้หรือจะหยุด

โอ้โห
ตอนนี้ ชีวิต ของคุณหน่อยเงินแปดหมื่นและเงินสี่หมื่นหรือเงินแสน
คุณหน่อยฝากไว้กับตัวช่วยสองตัว

ใช้จ้ะ

ตอนนี้เลือกไปแล้วนั่นคือแผ่นที่หนึ่งเป็นร้องเพลงเก่งของตัวเอง

ตัดสินใจเลือกหมายเลขห้าค่ะ
ตัวช่วยแผ่นที่ห้าก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่ห้านะครับของคุณหน่อยก็คือ
ร้องผิดได้หนึ่งคำครับ
ไม่พอแน่นอนเพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้ครับ

แล้วต้องให้ได้ ข้ามเพลงนี้ไปเลยเท่านั้น
ตอนนี้เหลือแผ่นที่

ยายขึ้นมาบนนี้จังเลย เดินไหวไหมคะ ไหว ไหว